เรื่องของการเรียนก็ต้องจับตามองไปที่วันที่ ยี่สิบเก้ามกราคม
บคอชุดใหญ่จะมีการประชุมแล้วก็คลายล็อก

แต่ทีนี้เมื่อวานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า

แล้วก็อาจจะมีการแบ่งโซนสีในการเปิดเรียนอยู่
แล้วก็เล็งเรื่องของการสลับวันเรียน
ต้องดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดดูแบบวันต่อวันจริงนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วเราขยายกันต่อเนื่องเลย
สำหรับเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า
ซึ่งเมื่อวานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และรองนายกมตรีนายอนุทินชาญวิรากูล
พร้อมกับรัฐมนตรีช่วยพร้อมด้วยประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ผู้บริหารกระทรวงมีการประชุมทางไกล
กับทางแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนเลย
แล้วก็ชี้แจงเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนในการป้องกันโควิด สิบเก้า
อย่างที่อาจารย์บอกไปนะฮะว่าวัคซีนล็อตแรกเนี่ย
จะมาจากบริษัทแอสต้าเซเนก้าเข้ามาล็อตแรกต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้

เรื่องนี้นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยบอกว่า
สำหรับผู้ที่จะถูกฉีดในกลุ่มแรกแน่นอนเป็นบุคลากรหน้าด่าน
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่เสี่ยง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องขึ้นอยู่กับความสมัครใจด้วยนะคุณนะ
บุคลากรเองหรือว่าผู้ที่จะฉีดในกลุ่มแรก
ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนกันวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ลงไปเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบได้
แล้วก็ตรวจสอบอาการภายหลังติดตามอาการด้วย
หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ
กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยฉีดวัคซีน
เข็มแรกเป็นข้อเสนอจากทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเสนอมา
แต่ก็ต้องพิจารณากันอีกครั้งถึงความเหมาะสม
แล้วก็ รองนายกแล้วก็รัฐมนตรีอนุทิน
ก็ย้ำนะฮะบอกว่าการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทย
ต้องเป็นธรรมโปร่งใสไม่ให้มีการเหลื่อมล้ำโดยเด็ดขาดนะครับ
ส่วนการเลือกพื้นที่เสี่ยงในการฉีดวัคซีน
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าผู้ที่มีความเสี่ยง

การจะประชุมหาข้อสรุปอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
หลายคนถามว่าวัคซีนเข้ามาต้นเดือนกุมภาพันธ์
ไม่ฉีดเลยล่ะฉีดทันทีเลยไหมต้นเดือน
เขาบอกมันต้องผ่านกระบวนการในการตรวจสอบและกระจายวัคซีนก่อน
สัปดาห์ที่สามของเดือนน่าจะฉีดได้นะครับ
ส่วนเรื่องผลข้างเคียงอันนี้ก็สำคัญนะ
เมื่อวานทางด้านของประหลัดกระทรวงนะฮะก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องของการ
ที่เวลาฉีดไปแล้วจะต้องติดตามผลอย่างไร

ฉีดเสร็จปุ๊บต้องรอดูอาการ สามสิบ นาที

หลังจากนั้นดูในระยะรอบเจ็ดวันรอบยี่สิบแปดวัน
และถึงจะมีการพิจารณาฉีดกระตุ้นเข็มที่สอง
ก็ต้องดูอาการข้างเคียงดูอาการแพ้แหละว่ามีไหม
ตอนนี้เราศึกษาข้อมูลจากประเทศอื่นอยู่ว่า
อาการข้างเคียงมันมีหนึ่งต่อล้าน ซึ่งไม่เสี่ยงนะครับ
แล้วก็เรื่องของเข็มฉีดยาพอไหมท่าน
เข็มฉีดยาจะฉีดตั้ง สองสาม ล้านเข็มนะคุณ

เขาบอกว่ามีเพียงพอเพราะผลิตได้เองในประเทศนะครับ
แล้วก็สัปดาห์หน้าจะทยอยส่งเข็มฉีดยา
ไปยังโรงพยาบาลต่างสองล้านห้าแสนชุดแล้วนะครับ
แล้วก็นายอนุทินยังเปิดเผยถึงกรณีการจัดซื้อวัคซีน
อันนี้เพิ่งเปิดเผยเมื่อเช้านี้เอง
กรณีการจัดซื้อที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
โพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามว่าการจัดซื้อมีความล่าช้าหรือเปล่า
นายอนุทินยืนยันว่าไม่ล่าช้านะครับแต่ว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย
เป็นกระบวนการที่เร็วขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าไทม์ไลน์เดิมมันคือมีนาคม
แต่ทีนี้เราเข้ามากุมภาพันธ์ฉีดได้กลางเดือนกุมภาพันธ์นี้

แล้วก็นายกมนตรีเป็นห่วงประชาชน
เลยอยากให้ฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง
แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องของการเมืองด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นายอนุทินให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้นะฮะ

เอาจริงคุณผู้ชมเมื่อตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน

รูปคุณอนุทินนั่งคู่กับผู้ว่าวีรศักดิ์เอ่อ

ซึ่งในโพสต์เนี่ยเขียนให้กำลังใจ
บอกว่าพี่ปูพี่ปูก็คือผู้ว่าวีรศักดิ์นั่นเอง

ผมเป็นกำลังใจให้พี่ทุกวัน

แล้วก็แฮชแท็กให้กำลังใจผู้ว่าปู
คือเมื่อวานเรื่องของข่าวลือต่างนานา
เกี่ยวกับอาการของผู้ว่าปูหรือว่าผู้ว่าวีรศักดิ
ว่าสมุทรสาครที่รับการรักษาตัวจากโควิด สิบเก้า เนี่ย

จนทำให้เมื่อวานทั้งคุณอนุทินออกมาชี้แจง
บอกว่าก็มีการแถลงอาการอยู่แล้ว
แล้วก็คุณหมอประสิทธิ์ของจุฬา ศิริราชศิริราช

ไม่ได้เป็นข่าวลืออย่างที่ลือกันไปว่าเสียชีวิต

จะต้องฟังการแถลงจากทีมแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ว่าเท่านั้นนะ

ที่ไปลือกันเนี่ยคิดถึงจิตใจของครอบครัวของผู้ว่าเขาบ้าง
คุณหมอประสิทธิ์ก็บอกว่าที่ลือกันไปเนี่ย
วัวแต่แข่งขันกันในการที่จะเสนอข่าวสารหรือเปล่า

วันนี้นายกก็มีการถามถึงอาการของผู้ว่า

เพราะว่าวันนี้ประชุมคอรมอลก็ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส

ทีนี้นายกก็ถามแล้วนายกก็พูดด้วยนะคะ
บอกว่าคนทำดีต้องให้กำลังใจ

แล้วก็ได้ส่งคนไปเยี่ยมแล้ว สามถึงสี่ ครั้ง
นายกเองก็เป็นห่วงแล้วก็ขอให้กำลังใจ

ด้วยความหวังเต็มเปี่ยมว่าผู้ว่าสมุทรสาคร
จะผ่านวิกฤตจากอาการป่วยครั้งนี้ไปได้
แล้วก็มีทีมแพทย์ที่เฝ้าดูแล
รวมถึงคอยรักษาอย่างสุดกำลัง

ผู้ว่าสมุทรสาครได้ทำให้แก่ประชาชน

โดยเฉพาะช่วงที่โควิดระบาดในพื้นที่
ผู้ว่าสมุทรสาครก็เป็นคนแรกเลยนะ
ที่เข้าไปดูแลไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอย่างกล้าหาร
ดังนั้นอันนี้นายกฝาก
ฝากว่าขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือ

คือให้ติดตามการแถลงของคณะแพทย์ศิริราช
ที่เป็นเจ้าของไข้แล้วก็รักษาอยู่เท่านั้นนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี

การรักษานายวีรศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ก็บอกว่าคือมีการเจาะคอเพิ่มเติม
เพื่อดูดเสมหะให้ได้มากขึ้นและลดการอักเสบ
เพราะว่าผู้ที่ใส่ท่อนานจะเกิดปัญหาเรื่องของเสมหะ
การเจาะคอจะช่วยให้ไม่รู้สึกอึดอัด
ดูดเสมหะได้มากขึ้นก็เชื่อว่าอาการจะทรงตัว
ภายหลังจากการเจาะคอพบว่าสามารถรับออกซิเจนได้ดีขึ้น
ลมเข้าปอดได้ดีขึ้นควบคุมการหายใจได้ดี
การติดเชื้อแล้วก็ไข้ลดลงก็ให้ยาปฏิชีวนะ
แล้วก็ตอบสนองได้ดีคุณหมอประสิทธิ์ก็เผยมาแบบนี้
แล้วก็คุณหมอประสิทธิ์บอกว่า คนที่ลือกันไปว่า
ถึงขนาดขั้นเจาะคอถือว่าเป็นผู้ป่วยอาการหนักหรือเปล่านะครับ
คุณหมอประสิทธิ์ก็ชี้แจงว่าการเจาะคอของผู้ว่า
มา สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วคนส่วนใหญ่มักตกใจ

คุณหมอบอกว่าตอนนี้เราก็พยายามควบคุมการติดเชื้อในปอด

ส่วนเรื่องของการปลูกถ่ายปอดยังไม่ถึงเวลา
คนทั่วโลกมีการพูดถึงเรื่องนี้กันนะฮะ
เข้าไปทำลายเนื้อปอดจนไม่เหลือแล้วบางคน
ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายปอดหรือว่าเอาปอดของคนอื่นมาใส่

ทีนี้ก็ต้องดูอาการของผู้ว่าแบบใกล้ชิด
ที่ผ่านมาเราก็เคยมีผู้ป่วยหนักและใช้ปอดเทียมเหมือนกัน

ก็ต้องขอให้ฟังคำชี้แจงจากทางสิริราชด้วย
คุณหมอเขานัดเวลาในการแถลงทุกวันนะ
ใช่ปกติจะแถลงบ่ายสองโมงคือเมื่อวานก็แถลงบ่ายสอง
แต่ว่าวันนี้ไม่มีการแถลงนะคุณ
แต่ว่าเลื่อนเวลามาเป็นตอนสิบเอ็ดโมง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามอาการของท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
คือถ้าอาการผู้ว่าวีรศักดิ์ฟังจากปากของคุณหมอประสิทธิ์ท่านเดียวเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงผู้ว่าวีรศักดิ์
ก็นึกถึงที่สมุทรสาคร
เพราะว่าเราก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเราต้องเฝ้าดูเป็นจุดหลักเลยนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สมุทรสาครเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
ก็มีรายงานออกมาว่าเก้าร้อยสิบสี่ราย
เรื่องนี้เนี่ยนะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
อย่างรองผู้ว่าธีรพัฒน์คัชมาศเนี่ยบอกว่าในช่วงอาทิตย์นี้
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขามีการปรับแผน
เป็นการตรวจเชิงรุกตรวจแบบปูพรมก็
กลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ราย ดังนั้นค่ะเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อการเห็นตัวเลขหลักร้อยเกือบแตะหลักพัน ครับ

แต่ว่าผลแล็บแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีการรายงานที่ล่าช้าไปบ้าง

อันนี้เป็นไปตามกระบวนการทางการแพทย์ ครับ
ซึ่งรองผู้ว่าพูดจริงก็สอดคล้องกับหมอเบิร์ต
ทีมโคศกสบคที่มีการชี้แจงเมื่อวานเหมือนกัน
คือเมื่อวานโฆษกสวบคก็บอกก็เตรียมใจไว้เลย
ว่าตัวเลขต้องเยอะแน่นะฮะแต่ว่าทางรองผู้ว่า

มันเป็นการตรวจค้นหาเชิงรุก
ตรวจเจอเยอะก็ถือว่าดีที่เราเข้าค้นหาผู้ป่วยได้เร็ว
ไม่ต้องตกออกตกใจไม่เกินความคาดหมายนะฮะ
แล้วก็จริงนะครับจากกรณีของสมุทรสาคร
เมื่อวานมีการแถลงเรื่องการติดเชื้อรายใหม่ เก้าร้อยสิบสี่ ราย
มันก็บวกอยู่ในตัวเลขของการแถลงของสบค.
ในวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า
โดยพบว่าผู้ป่วยรายใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
คือ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ราย คุณเห็นไหม ค่ะ เออ
ตอนแรกเราเล็งไว้ทะลุพันหรือเปล่ายังไม่ทะลุนะ
ใช่คือ เก้าร้อยสิบสี่ ของสมุทรสาคร รวมๆแล้วทั้งหมดทั้งประเทศคือ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ราย
ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด รายนะฮะ
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศอยู่ในขั้นตอนของเศษควารันทีน ยี่สิบสอง ราย
รวมยอดสะสมทั้งหมดผู้ติดเชื้อในบ้านเราตั้งแต่เริ่มแรกของการระบาด
คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบหก ราย แล้วก็สีเขียวคือหายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง รายนะฮะ
ส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตรายใหม่วันนี้ไม่มีเพิ่มนะครับ
ก็ผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราอยู่ที่เจ็ดสิบห้ารายนะฮะ
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่สบคเพิ่งจะแถลงออกมานี่เองนะครับ